อัจฉริยะบอกแบบนี้ คุณอัจฉริยะเลย
คำถามไว้สามข้อค่ะที่มีการนำคลิปนี้มาแถลง
ศพออกมาได้ขออนุญาตจากแม่ของคุณตังโมหรือเปล่า หรือได้ทำหนังสือแจ้งทนายความในฐานะเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือเปล่า สองค่ะ ถามหน่อยใครเป็นคนสั่ง ให้เอาศพออกมาจากสถา ครับ อ่า
ศเนี่ยใครเป็นคนสั่งคะคำถามที่สามคือแล้วใบ
พัดเรือ เป็นของกลางทางคดีที่ถูกอายัดเอาไว้มาอยู่ที่นิติเวชได้ยังไงคะ การทดสอบหมุนใบพัดเรือมันก็ผิดหลักการเนื่องจากใบพัดเรือของจริงหมุนด้วยมอเตอร์ไม่ใช่ใช้มือคนแบบนี้หลักการหมุน อืม
ดไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ไม่สามารถเข้ากับ
ได้เพราะว่าบาดแผลของคุณแตงโมมันไม่ได้
เฉพาะแผลใหญ่ ใบพัดเรือมันหมุนคนละทางเลยแผลเป็นทางยาวแต่ใบพัดเป็นทางขวาง แผลเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแน่

นี่คือเหตุฆาตกรรม ครับ หัวเรือใหญ่ในการวางแผนของกระบวนการนี่คือ พลตำรวจตรีวอแหวน วันนี้ ผมเอาเอาให้เห็นชัดๆไปเลย คือพลตำรวจตรีวอแหวนนี่แหละ เป็นผู้ไปดำเนินการทุกทุกอย่าง นะครับ โดยสั่งให้พันตำรวจเอกวอแหวนนะ กับพวกเนี่ยไปดำเนินการ นะครับดำเนินการในการทำจำลองนี่แหละ เพื่อทำยังไงก็ได้ ให้เข้า
กับผลของคำให้การของแซนซึ่งเป็นวัตถุพยานสำคัญเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยให้หมอนิติเวชมา

การฆาตกรรมของคนบางคน นอกจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณอัจฉริยะเนี่ยได้เปิดหลักฐานบอกว่าเป็นหลักฐานการแชทพูด ค่ะ
อัจฉริยะบอกว่าเป็นบทสนทนาของเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวช ซึ่ง
ในข้อความแชทได้กล่าวอ้างถึงชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เจ้าของคดีคุณตังโมนะได้ยอมรับผิดกับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้ง
ยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามีการทำหลักฐานขึ้นมา
ที่นำมาแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน นี่นะฮะลักษณะเป็น
แบบนี้นะครับข้อความแชทต่างโดยในข้อความแชทเนี่ยมีข้อ
ความในบางตอนบอกว่า ทางสืบได้ทำโดยไม่ส่งให้ตรวจสอบครับ
อาจารย์ ออ่างเนี่ยนะจะอาจารย์หรือเปล่านี่นะเลยเป็นประเด็นขึ้นมา อีกข้อความหนึ่งระบุว่าท่าน
ผบตรให้ชี้แจงเรื่องนี้แล้วครับทางสืบยอมรับผิดครับอาจารย์ ซึ่ง
มีรายงานข่าวว่า ข้อความสนทนานี้เนี่ยเป็นการพูดคุยของ
คุณหมอสองท่าน ท่านหนึ่งก็คือแพทย์หญิงคนหนึ่ง อีกท่านหนึ่งเป็น
นายแพทย์คนหนึ่งโดยมีคุณหมอคนนึงเนี่ยที่เกี่ยวข้อง

Messenger นี่คือผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้
ส่ง Messenger ให้ อันนี้ผมเปิดให้ให้เปิดให้เห็นเลย นะไม่จริงท่านฟ้องผมได้
แล้วก็ผมให้ดูรายชื่อด้วย เอกเปิดด้วยนะ อันแรก
หมอที่เป็นผู้ ทำกับศพน้องแตงโม ชื่อ ไม่ไม่ Messenger Messenger เนี่ยครับ อ่าคุณดูนะครับว่าหมอชื่ออะไร
ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ ให้คุณทุกคนดูเองนะครับ อยู่อยู่อยู่ใต้แอนิเมชันนะครับ
อันนี้นะฮะที่คุณอัจฉริยะอ้างว่าเป็นบทสนทนาของสถาบันนิติเวช

นี่นะครับทุกผู้ชมครับที่ขึ้นอยู่ด้านหลังของจอภาพ
เราลองถอดข้อความออกมาอ้างอิงจากข้อความตรงนี้
ที่เขาเอามาเมื่อกี้ไหมอินโฟของเราอะ ที่ได
แล้วไฟล์นำเสนอวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ในส่วนของนิติเวชได้ตรวจสอบก่อนบรรยายไหม
ที่ตำรวจเป็นคนนำเสนอ อ่าแอนิเมชันใช่ไหมฮะนี่ และอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตอบว่า ค่ะ
แจ้งว่าทางสืบได้ทำโดยไม่ส่งให้ตรวจสอบครับอาจารย์
เลยเป็นประเด็นขึ้นมา แล้วเขาก็คุยกันต่อ
บอกว่าโดยส่วนตัวของท่านผอก็น่าจะทราบว่าแผลเนี่ยที่อะไรต่างเลยใช่ไหม
มันขัดกับ เรื่องราวอะไรตรงนี้แล้วตำรวจภูทรภาคหนึ่งมาบรรยายแบบนี้
อีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่าท่านพบตลเนี่ยให้ชี้แจงเรื่องนี้ครับ
ทางสืบยอมรับผิดครับอาจารย์เนี่ยตรงนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าตรงนี้แหละที่มันเป็นประเด็น
นี่คุณอาชญาเขาอ้างนะบอกจากการคุยกับทหารกับตำรวจอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าทางที่คุยกับกองทัพคุยกับทหารอะไรของเรือ
ก็บอกว่าไม่มีทางที่จะถูกดูดเข้าใบพัดถ้าตกทางด้านหลังท่าเรือ
อันนี้มันเป็นแชทที่มีการพูดคุยกันของเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวช
ที่เขายอมรับว่าการแถลงสรุปสำนวนคดีเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ย
มันเป็นประเด็นขึ้นมามีความผิดพลาดขึ้นมา
โดยเฉพาะเรื่องของใบพัดอะไรพวกนี้เนี่ยตอบโต้กันแบบละเอียดยิบเลย ค่ะ
ถ้าแค่ลองยังไม่คอนเฟิร์มก็ไม่ควรเอาวีดีโอให้ตำรวจไปใช้นะครับ
ผมไม่ได้หิวแสง แต่ตำรวจท่านผู้ใหญ่สามท่านโทรมาหาผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
พยายามชักจูงให้ผมเข้าใจว่าเกิดจากใบพัดเรือโดยแพทย์นิติเวชยืนยันครับ
แล้วส่งรูปที่ขีดเส้นที่ขีดสีเขียวทั้งสี่รูปไฟล์ดีวีดีโอสองไฟล์อะไรพวกนี้นะฮะ อืม อ้าวนี่นะฮะ อืมนี่ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกผมขออนุญาตให้ข้อมูลบาดแผลกับอาจารย์หากอาจารย์ต้องการนะครับ
ในส่วนการให้ความเห็นผมไม่ทราบรายละเอียดที่คุณหมอไปร่วมจำลอง
แล้วก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายที่คุณอัจฉริยะเขาเอามาให้ดูนะเขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่คุยกันนะ
บอกคุณหมอไปร่วมจำลองกับสืบภาคหนึ่งครับอาจารย์ เขาชวนผม ไปแต่ผมไม่ไปครับเขาปักธงแล้วไปก็เถียงไม่ได้
ผมดีใจที่ท่านไม่ได้เป็นทีมเดียวกันกับตำรวจภาคหนึ่งศักดิ์ศรีของแพทย์ไม่สามารถสั่งได้
อย่างนั้นท่านกรุณาให้สัมภาษณ์กับสื่อตามข้อเท็จจริงที่เล่ามา

ที่มันเป็นของกลางทางคดีที่อายัดเอาไว้ตามคลิปที่ให้ดู

นี้คุณอัจฉริยะพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่า

อันนี้ต่ออีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่คุณอัจฉริยะมาแฉ

คลิปเสียงอันนี้คุณอัจฉริยะพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่า
ตกลงแล้วคุณแตงโมไม่ได้ปัสสาวะท้ายเรือ

พอบทมันไม่ดีมันก็ดี
เห็นไหมคะเหมือนกับมีคำพูด
ที่ว่ามีคนเขียนบทวางแผนจัดฉาก
แล้วก็มีการเนี่ยเหมือนกับแฉว่าเป็นตำรวจยศใหญ่จัดฉากเนี่ยค่ะ

อีกคลิปหนึ่งเป็นการคุยกันของผู้ชายสองคน
บอกว่าหนึ่งในนั้นคือในตีพยานปากสำคัญ
ที่คุณอัจฉริยะพามาแถลงข่าวด้วย
แล้วก็คุยกับเพื่อนของปอค่ะ

เนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ

คือออกตัวว่าไปเยี่ยวท้ายเรือเนี่ยผิด

ช่วงนั้นมันเกิดชุลมุนอะไรเนี่ย
มันต้องโทรปรึกษาคนนู้นคนนี้นะครับแต่

จริงแล้วมันไม่ใช่ฉี่ท้ายเรือนะครับ

แรกเลย
ต่างที่คุณอัจฉริยะเอามาแถลงในวันนี้

เรื่องการทำคดีของคุณแตงโมของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คุณอัจฉริยะบอกว่าให้เวลาพบตรยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ

ถ้าไม่จัดการแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้น
จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับปปนี่นะฮะ
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยเขารวบรวมเรื่องราวของคุณแตงโมนิดา
บอกว่าเป็นเรื่องราวตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยนะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ตกจากเรือ
จนถึงยี่สิบหกเมษายนวันที่เจอร่างคุณแตงโม
เมษายนคือวันที่ตำรวจสรุปสำนวนคดีนี่นะฮะ

รวบรวมบอกว่ารวบรวมจากข่าวต่างรายการต่างการแถลงของตำรวจด้วย
พบว่ามันมีการนำเสนอข้อมูลขัดแย้ง

เริ่มจากการเปิดคลิปวีดีโอ
เรือที่คุณแตงโมพลัดตกเรือ

หนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือ
ที่ระบุว่าแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือก่อนจะตกเรือตกน้ำลงไป
จากนั้นมีการเปิดคลิปเปรียบเทียบกับการนั่งเรือรุ่นเดียวกัน
ถ้านั่งเบาะท้ายเรือขาจะยื่นออกไปแค่ช่วงเท้าเท่านั้น
ซึ่งภาพที่คุณอัจฉริยะนำมาเปรียบเทียบเนี่ยเป็นภาพที่เป็นชาวต่างชาติ
ถ้าเป็นคนไทยปลายเท้าจะไม่ยื่นพ้นเบาะ
ทำให้คนที่ไปนั่งตรงแผ่นบอร์ดเนี่ยยังไงก็จับขาไม่ได้

บอกว่าคุณแซนบอกไปนั่งอยู่ท้ายเรือนั่งดูดาวอยู่เล่นมือถือ
แล้วคุณตังโมจะมาจับขาเพื่อปัสสาวะเนี่ย
ดูแล้วมันมันไม่น่าจะจับกันได้นะ
ตรงแผ่นบอร์ดก็เปียกน้ำตลอดเวลาด้วย
แล้วถ้าอ้างอิงจากคำบอกเล่าของแซนที่ออกรายการหนึ่ง
บอกว่าคุณแตงโมมาจับขาเธอเนี่ยคุณอัจฉริยะเลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วบอร์ดที่เปียกเนี่ย น้ำเปียก
คุณอัจฉริยะยังตั้งข้อสังเกตหลังจากที่ตำรวจสรุป สำนวน คดีนะครับ ได้ ระยะทางประม
คือเมื่อไปดูกล้องวงจรปิดบริเวณสะพานพระรามแปด ที่นำมาแถลงจะเห็นว่ามันขัดแย้งกับคำให้การของแซน
คือช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบหกวินาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที สิบเจ็ดวินาทีในคืนวันนั้น
วันเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครนั่งท้ายเรือ สวนทางกับการสรุปสำนวนแล้วก็จากภาพในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที
ซึ่งมันจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นคุณแตงโมที่ตกท้ายเรือจริง
แล้วที่แซนบอกว่าเรือสปีดโบ๊ทวนกลับมาหาแตงโมภายในสามสิบวินาที
คุณอัจฉริยะเลยตั้งข้อสังเกตว่าตกลงมันยังไงกันแน่ อืม
นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังอ้างไปถึงคุณกติกเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือ
ก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะเรื่องภาพถ่ายที่ลงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาที
ที่เรียกรถมารับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ทั้งที่ตอนนั้นคุณแตงโมยังไม่ตกเรือ
แล้วทำไมถึงเรียกมาได้ก่อนเหมือนจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
นอกจากนี้คุณอาชิริยะยังบอกว่าประเด็นที่พบเส้นผมของคนบนเรือ
ทำไมเจอแต่ของคุณแตงโมคนเดียว รวมไปถึงมือของคุณแตงโมที่กำทรายไว้
ทำไมไม่มีการตรวจสอบเรื่องทรายในมือกับทรายที่ติดที่รองเท้าของคนบนเรือ
ซึ่งสามารถนำสืบได้ว่าทรายเนี่ยมาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่
เพราะคุณแตงโมสำลักน้ำบริเวณผิวน้ำบนเรือไม่มีคราบเลือด
แล้วจากการวิเคราะห์ว่าโดนของมีคม ที่เปิดขวดวายก็ไม่ถูกพูดถึง
แม้ผู้อยู่บนเรือหลายคนมีบาดแผล แพทย์ผู้ตรวจก็ไม่ฟันธงว่าบาดแผลเกิดจากอะไร
คนแผลมีแผลช้ำที่ข้อมือถ้าทำตรงไปตรงมาเนี่ยมันสามารถนำสืบได้หมด
ว่าใครมีแผลเกิดจากอะไรคุณอัจฉริยะบอกแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าเหตุเนี่ยมันเกิดที่ไหนอย่างไร
ใครทำบ้างแต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการสอบสวน
ดังนั้นเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าควรจะโอนย้ายคดีคุณตังโมเนี่ยไปให้หน่วยอื่นทำดีไหม
หรือตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาทำคาดว่าสิบห้าวันเนี่ยเชื่อว่าคดีชัดแน่
แล้วตัวคุณอัชริยะบอกว่าจะพาเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ที่จะมาทำคดีเนี่ย
ไปชี้จุดด้วยว่าเหตุเกิดที่จุดไหนอย่างไรใครทำอะไรยังไง
แต่ณขณะนี้หลังจากแถลงวันนี้คุณอัจฉริยะบอกว่า
จะให้เวลาพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
และถ้าหากยังไม่ทำอะไรอีกภายในสี่วันหลังจากไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเดินทางไปพบนายกในเรื่องนี้เลย
นี่ฮะหลังจากแถลงข่าวเสร็จดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
พี่เต้พระรามเจ็ดสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
วันนี้เอาดอกไม้มาให้กำลังใจคุณอัจฉริยะนะฮะ
แล้วก็บอกว่าได้รายงานเรื่องคดีคุณตังโมเนี่ยแล้วก็หลักฐานต่างที่เจอกันเนี่ย
ให้กับนายมนตรีได้รับทราบแล้วคาดว่ารอสักพักหนึ่งเดี๋ยวน่าจะมีคำสั่งอะไรออกมาจากนายกด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะประเด็นที่คุณอัจฉริยะออกมาแถลงที่ใช้คำว่าแฉเนี่ยนะคะ
ทางทนายเดชากิติวิทยานันทนายความทางฝั่งของคุณแม่ของคุณตังโม
ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้องเนี่ยค่ะเขามองเรื่องนี้ยังไง
ทนายเดชาบอกแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะบอกสิ่งที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉเนี่ยมันเรื่องเดิม
เหมือนกับเป็นข้อมูลจากทางรายการทีวีแล้วก็นำมารวบรวมแล้วก็แถลงในลักษณะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ
มันไม่ใช่หลักฐานใหม่ มันก็เคยเห็นเห็นกันมาละแต่เลียนแบบการแถลงยังกับตำรวจอืม
วิพากษ์วิจารณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือยังกับผู้เชี่ยวชาญด้านเรือซึ่งตัวเองไม่ได้เชี่ยวชาญสักหน่อย
นี่ทนายเดชาบอกแบบนี้ ทีนี้ค่ะคลิป ที่อ้างว่านำมาจากแพทย์นิติเวช
ที่บอกว่าเหมือนกับนำร่างของคุณแตงโมออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ลองเอาใบพัดเรือมาลองปั่นปั่นปั่นที่ขาว่าแผลมันเกิดยังไง
ทนายเดชาบอกว่า เอามาได้ยังไงเนี่ย เอามาได้ยังไง ใช่ทนายเดชาบอกว่าถ้ามันเป็นคลิปจริงอะ เออ ทนายเดชาถามเลยเหรอ
มันยิ่งผิดยิ่งจริงยิ่งผิดทำไมรู้ไหมนี่คือความลับของทางราชการ
ตามกฎหมายให้อำนาจพนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการได้ ดังนั้นไอ้คลิปเนี้ยเอาจริงๆนะ
ไม่ใช่มีการนำศพออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่ขโมยศพลักศพออกมานะ ครับ
คุณอัจฉริยะจะไปพูดแบบนั้นมันไม่ถูกทนายเดชาตั้งข้อสังเกตว่าการนำคลิปนิติเวชออกมาแถลง
ไม่รู้ว่าคลิปจริงหรือคลิปปลอม นายอัจฉริยะต้องหาพยานหลักฐานพิสูจน์
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับคนในคลิปเลยเพราะทนายเดชากับคุณแม่ไม่ดำเนินการอะไร
เพราะไม่รู้ว่าไอ้คลิปนี้ที่มาที่ไปมันยังไงกันแน่
แล้วการนำภาพร่างของคุณแตงโมออกมาเผยแพร่ คุณอัจฉริยะทำถูกต้องแล้วเหรอ
การนำคลิปภาพที่อ้างว่าเป็นศพคุณแตงโมจริงออกมาเผยแพร่ออกมาแถลงกับนักข่าวออกมาแฉเนี่ย
มันถูกต้องแล้วเหรอถ้ายิ่งเป็นคลิปจริงยิ่งจริงยิ่งผิดนะ
เพราะว่าไม่ได้มีการติดต่อขออนุญาตเลยนะมันจะเข้าข่ายความผิดเรื่องของการหมินประมาทศพด้วยนะ
ให้ผมไปดำเนินคดีกับตำรวจไม่เดี๋ยวผมจะได้โทรบอกตำรวจเขาไง
ก็ให้ดำเนินคดีกับคุณเต้ก่อนเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าตำรวจเขาทำอะไรผิดคุณรู้ว่าคุณต้องไปแจ้งความ
คุณเต้ ผมยังไม่รู้เลยมีการขโมยศพที่ไหนคลิปจริงหรือปลอมยังไม่รู้เลย
แชทจริงหรือปลอมก็ไม่รู้ เออใครเอาศพออกมาตอนไหนอะไรก็อัจฉริยะกับคุณเต้รู้หรือเปล่า
รู้ไปแจ้งความนี่ ผมยังไม่รู้เลยภาพมันภาพอะไรเสียงใครแชทใครยังไม่รู้เลย
ทีนี้ค่ะทนายเดชาบอกว่าหลักฐานที่นายอัจฉริยะนำมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ
เป็นหลักฐานนอกสำนวนคดีไม่ได้ส่งผลต่อรูปคดี
ราะคดีอยู่ที่อายการแล้วนะคะแล้วอายการก็สั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มในแต่ละประเด็นที่ยังสังคมยังสงสัยอยู่สำหรับข้อความแชทค่ะอันนี้ที่พี่อุ๋ยเล่าไปข้อความแชท
นายเดชาบอกว่าไอ้ข้อความแชทที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมาเปิดเผยเนี่ยนะ
ถ้าหมอนำความลับมาเปิดเผยจริงอันนี้ก็ยิ่งผิดนะอันนี้เหมือนกันยิ่งจริงยิ่งผิดนะ
ก็ไม่รู้จริงหรือปลอมแต่ถ้ามันจริงเนี่ยมันเข้าข่ายผิดจัญญาบันแพทย์และผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ครับ
สำหรับในตีที่อ้างว่าคุยกับเพื่อนปอที่เป็นคลิปเสียงเนี่ยค่ะ
นายเดชาบอกว่าเชื่อว่าตำรวจจะเรียกมาสอบ
ในตีสนิทกับนายอัจฉริยะ
ก็เลยขอท้านายอัจฉริยะเลย

ทำไมต้องเอามาแฉในลักษณะแบบนี้

คุณแม่พนิดาเนี่ยโทรมาหา

แล้วบ่นเลยว่าเบื่อการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะนี่ ทนายเดชาบอกแม่บ่นเบื่อ หลังจากนี้ เป็นหน้าที่ของทนายเดชาเหรอ
และตำรวจจะหาความจริง

คุณแม่จะแจ้งความกลับนายอัจฉริยะแน่นอน

คือทนายเดชาก็เหมือนกับสงสัยว่า

เอาออกมาพิสูจน์กับเบื้องใบพัดเนี่ย

ใช่ทนายเดชาสงสัยทุกประเด็นที่นายอัจฉริยะ
ออกมาแฉค่ะเอาคลิปจริงหรือเปล่า

ไอ้คลิปเสียงจริงหรือเปล่า
ข้อความแชทที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ยอมรับกันว่า

แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยอกมันพุ่งเป้าไปที่

วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

เกี่ยวกับคดีของคุณตังโมกันนะฮะ
นี่คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ

ที่มาประชุมวันนี้เนี่ยมีพลตรีอุดรยอมเจริญด้วยนะครับรองผู้บัญชาการตำ
แล้วก็พลโนตรียิ่งยศเทพจำนงด้วย

วันนี้ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า
ประชุมหลังจากที่คุณอัจฉริยะแถลงเปิดหลักฐานแฉการทำงานของตำรวจในคดีคุณแตงโม
นี่ฮะหลังจากนั้นประชุมอยู่สามชั่วโมงกว่า
ประชุมเสร็จผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมั่นใจการทำงานนะ
ในการทำงานของพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี
เจ้าหน้าที่ทุกคนทำตามกระบวนการของกฎหมายอย่างโปร่งใส
ทำคดีตามพยานหลักฐานที่มีอยู่
ส่วนกรณีที่มีคนมากล่าวหาว่ามีความผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ตำรวจก็พร้อมให้ตรวจสอบ จะไปแจ้งอะไรที่ไหนยังไงก็ได้
ขอยืนยันว่าชุดทำงานของตำรวจภูทรภาคหนึ่งไม่หวั่นไหว
และพร้อมชี้แจงตลอดเวลา
คลิปที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผยในวันนี้
แล้วบอกว่ามีการเคลื่อนย้ายร่างของคุณแตงโม
เอามาเทียบกับใบพกใบพัดอะไรต่างนานาเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
น่าจะหมายถึงเรื่องของการแอบเคลื่อนย้ายทำโดยไม่ชอบอะไรพวกนี้

แล้วไม่ทราบเจตนาของคนที่ออกมาแถลง
วันนี้ด้วยนะว่าเขาต้องการอะไร
แต่การกระทำของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ตำรวจ
สูญเสียกำลังใจในการทำงาน
ส่วนใครจะเป็นคนสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
อะไรยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป
เพราะคดีของคุณแตงโมยังอยู่ในขั้นตอนขบ
การของกระบวนการยุติธรรม เมื่อเรื่องเมื่อคดีไปสู่ชั้นอายการและชั้นศาล
เดี๋ยวความจริงทุกอย่างจะปรากฏออกมาเอง แต่ขอยืนยันว่าคณะทำงานชุดนี้
ไม่มีใครส่งข้อมูลไปให้กับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน

เรื่องนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับในการทำงานของชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ในคดีนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้ทำคดีอย่าง
ตรงไปตรงมาตามกฎหมายตามพยานหลักฐาน โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ
ผมเลยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนทุกคนที่ทำคดีนี้
ทุกคนต่างมีความมั่นใจนะครับว่าเราทำตามกระบวนการกฎหมาย
แล้วก็ทำตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับจน
ขณะที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตรียิ่งยศนะฮะ
บอกว่าอย่างนี้ครับตำรวจเนี่ยคงไม่สามารถเอาคนคนเดียวที่กฎหมายไม่ได้รองรับ
มาอ้างอิงเป็นพยานในคดีของคุณแตงโมได้ แต่กลับกันเนี่ย ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงแล้วก็ผ่านการรับรองด้วย
ถึงจะสามารถขึ้นให้การในชั้นศาลได้เพราะฉะนั้นกลุ่มบุคคลที่ออกมาแถลงข่าววันนี้
แล้วตั้งประเด็นสงสัยอาจจะทำให้คดีเสียหายทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยว
ซึ่งเขาจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปตำรวจจะปล่อยผ่านไม่ได้
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกนะฮะ ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าไปลักศพออกมาเนี่ย
ที่มีการออกมาตั้ง แถลงข่าวตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็แฉบอกลักศพออกมาเนี่ย
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าอย่างนี้ฮะศพถูกนำออกมาพิสูจน์เนี่ยนะ
เป็นการทำงานตามหลักการเรื่องวัตถุพยานของเจ้าหน้าที่
สิ่งที่อยู่ในการครอบครองของเจ้าพนักงานซึ่งยังไม่สิ้นสุดอายุความ
เจ้าพนักงานสามารถนำออกมาตรวจสอบได้ตลอดเวลา
ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ทีนี้ค่ะมาดูขั้นตอนทางกฎหมายนิดนึงนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาตอนนี้
สำนวนอยู่ที่อายการ อายการตีกลับไปให้ทางตำรวจสอบเพิ่มบางประเด็น ครับ
ตำรวจเองก็มีการประชุมกันยกใหญ่และล่าสุดก็คือทางอายการเนี่ยค่ะ
ขอเรียกพบ ทีมชนสูตรพลิกศพคุณแตงโมนิดา
โรงพยาบาลตำรวจและทีมนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมอะค่ะครับคืออายการเนี่ยบอกว่าขอเชิญหน่อย
อายการจังหวัดนทบุรีอะที่ห้องประชุมชั้นสอง
ก็เชิญตั้งแต่บ่ายโมงนะคะจนเกือบเกือบจะหกโมงเย็นอะ
เกือบหกชั่วโมงอะค่ะก็มีการหารือกัน
เพราะว่าทางอายการบอกว่าอยากจะฟังข้อมูลอยากจะให้อายการได้สักถามหน่อย
นักข่าวก็ถามนะคะว่าผลการซักถามเป็นยังไงบ้าง
นี่ค่ะก็ถามทางทีมชนะสูตรนะคะ ครับ
คำตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองดูนะคะดูบรรยากาศนิดนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมอนะ
คุณหมอคะพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะจะไปกล่าวโทษคุณหมอที่กองปราบค่ะ
นี่นะคะก็จะมีทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและนิ

ไปคุยกับทางอายการอายการบอกว่าขอสักถามเองหน่อย